แล้วก็นักแสดงหนุ่มคุณเติ้ลตะวันตกอกตกใจค่ะ
มีข่าวไปลงบอกว่าเติ้ลเสียชีวิตแล้ว
คุณผู้ชมครอบครัวเขาเดือดร้อนสิ
ปล่อยไว้ไม่ไหวไม่ได้คุณผู้ชม
คือเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือมีเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยเป็นเหตุข่าวปลอมไปลงข่าว

ตอนนี้ผันตัวไปเป็นผู้จัดเต็มตัว

หลายคนคิดไปถึงคุณเติ้ลตะวันนะคะ
เพราะว่าคุณเติ้ลเนี่ยก็คือทำงานแบบหน้าจออยู่นะคะ
แล้วก็คือพักงานหน้าจอไปเป็นผู้จัดนะคะ

ร้อนถึงคุณเติ้ลเองนะคะต้องออกมาโพสต์ยืนยันว่า
ผมยังไม่ตายต้องอยู่เลี้ยงลูกอีกนานนะคะ

ก็มีคนในวงการหน้าจอแบบนี้เลย

เพราะผู้ใหญ่เขาเห็นแล้วเขาก็ตกใจ
เอาจริงก็ไม่อยากจะไปถึงขั้นฟ้องร้องอะไรหรอกนะ
อยากเอาเวลาไปทำมาหากินมากกว่าค่ะ

ตกใจคนแก่แล้วคุณยายพี่

เขาก็ตกใจว่าแบบเออเป็นน้องเป็นยังไงบ้าง

ไม่ใช่สื่อมวลชนหรอกเขาไม่ได้

เหมือนแบบพวกเราที่เราทำข่าวเป็นแบบมืออาชีพ
คนที่เขาอ่านข่าวนี้เขาก็เข้าไปด่าเข้าไปด่า

ช่วงนี้เติ้ลบอกเลยนะคะที่สุดแห่งความบันเทิงค่ะ
จัดเต็มนะคะชอบแสดงออกแอคตรงแอคติ้งยืนหนึ่ง
ลีลาแบบโอ้โหสุดยอดนะคะ
ส่วนเรื่องพัฒนาการแล้วก็สุขภาพของลูกสาวนะคะ
ตอนนี้ก็เจริญเติบโตตามวัยนะคะ
ไปฟังคุณเติ้ลเขาเมาส์ถึงน้องมียาหน่อยค่ะ
เขาจะแบบเล่นบทบาทเป็นเป็นเป็นเป็นครูเป็น teacher เขา
แล้วก็จะแบบสอนใช่นักเรียนก็คือย่าบ้างพ่อบ้างอะไรอย่างนี้
คือถ้าไม่ไม่รับบทบาทตามเขาเขาก็จะงอนเลยนะ

ล่าสุดนะคะก็เรียกคุณย่านะคะ
ดวงดาวว่าลูกหนูอะไรอย่างนี้
เพราะเขาเป็นทีเชอร์เป็นคุณครูไปนะคุณผู้ชม